ไปดูเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่
เป็นคำถามว่าเนี่ยอะไรเอ่ย

เดี๋ยวนะอันนี้เหมือนน้องคิดว่าตัวเองเป็นลูกเจี๊ย
แล้วเข้าไปอยู่ในไข่
แต่อันนี้เป็นหายลูกแล้วเป็นหายใบเล็กด้วย
ตอนเด็กหนูน่าจะเข้าได้แต่หนูว่าเริ่มโตแล้ว

เออเป็นไปได้นะ แม่ก็ต้องกระเทาะหายให้แบบนี้
เป็นไปได้นะที่ตอนเด็กชอบเล่นแบบนี้
พอวันหนึ่งโตแล้วลืมไงลืมตัวว่าโตแล้ว
ลองเข้าไปอีกทีว้ายออกไม่ได้

เข้าไปในโอ่งแบบนี้ตอนเด็กคุณเล่นในโอ่งไง

ต้องลำบากกู้ภัยหรือเปล่า

ร้องไห้เพราะขึ้นโอ่งไม่ได้อายไหม

แต่น้องคนนี้พอลงไปแล้วเป็นอย่างนี้เลยเหรอ?
ก็อย่างนี้ออกไม่ได้คุณแม่ก็ต้องถือค้อนมา
ก็ตกออกตกใจเออคุณแม่จะทำอะไร

เดี๋ยวก็ต้องฝากเตือนน้องด้วยนะใช่ไหม
ว่าหนูขาเห็นโอ่งเห็นอะไรที่เป็นรู
เด็กเขาจะชอบอะไรที่เป็นแบบเป็นช่องเป็นรูเป็นกล่อง

ไปมุดเข้าไปเล่นอยู่ข้างในแล้วออกไม่ได้ไง
คุณชนะก็ชอบนะอะไรรู้
เป็นหนูเหมือนมุดท่อมุดอะไร

เพราะเราชอบไงสมัยก่อนเราชอบเล่นพวกลูกกงลูกแก้ว

เลยเป็นอย่างนี้ ที่เป็นแบบนี้